ส่วนสี่เหรียญทองของทีมเทนนิสไทยครับที่เป็นเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ
ขำเพราะว่าเธอคว้าเหรียญทองในประเภทหญิงเดี่ยว
ในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันเนี่ยจริงเธอมีโอกาสขยับอันดับโลกให้สูงขึ้นได้นะครับ
ในการไปแข่งขันศึกแกรนแสลมก็คือยูเอสโอเพ่นในรอบคัดเลือก
แต่ว่าเธอเลือกมารับใช้ทีมชาติในสี่เกม

เด็กสาวจากจังหวัดจันทบุรีผู้ยอมทิ้งชีวิตวัยรุ่น
ที่ต้องการความสนุกสนานการพักผ่อนท่องเที่ยวกับเพื่อน
มาจับแร็กเก็ตฝึกซ้อมอย่างน้อยวันละสี่ชั่วโมง

เธอทำอย่างนี้มา ยี่สิบ ปีแล้ว
เธอทำไปเพราะอะไรและทำเพื่อใคร
ลักษิกาคำขำ เกิดและเติบโตในครอบครัวนักเทนนิส
เธอเล่าว่าเริ่มจับแล็กเก็ตครั้งแรกเมื่ออายุสี่ปีเท่านั้น
โดยมีคุณพ่อเป็นผู้ฝึกสอน
ตั้งแต่เจ็ดขวบปุ๊บมันก็แข่งขันมาโดยตลอด

ตอบไม่ได้เต็มปากด้วยซ้ำว่าชอบมันไหม
แต่พอมาถึงตอนนี้ให้เลิกตีก็เลิกไม่ได้พี่
ลักษิกาหรือน้องลักษณ์บอกว่าเธอไม่ได้เล่นเทนนิสเพราะชื่นชอบ
แต่นี่คือชีวิตและก็ไม่เคยรู้สึกว่าชอบกีฬาเทนนิส
แต่มารู้ตัวอีกทีก็ไม่สามารถถอนตัวจากกีฬาชนิดนี้แล้ว
ถ้าบอกว่าเฮ้ยเลิกเล่นเถอะอย่าเล่นเลยไปเรียนไม่เอา
เพราะมันคืออาชีพเราแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแบบมันเป็นส่วนหนึ่งของของเราไปแล้ว
มันคือทุกอย่างที่บ่งบอกว่านี่คือลักษิกา
แต่เกิดจากการทำงานและการฝึกซ้อมที่หนัก
และนี่คือตัวอย่างฮีโร่สาวจากเมืองผลไม้จันทบุรี
มาริรัตน์เพชรสร้างข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน